เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตสี่นราธิวาสประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะ
อำเภอยี่งอและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ
ท่านประธานครับ ปีนี้ได้ทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ
พิปรายงบประมาณที่เสนอโดยฝ่ายบริหารเป็นปีที่สี่
และก็คาดว่าเป็นปีสุดท้าย
ผมในฐานะที่อยู่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คงหลีกหนีไม่พ้นที่จะอภิปรายในเรื่องของแผนบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ในการเสนองบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี

ผม อ่าน หนังสือ ที่ทางฝ่ายสภาได้จัดมาสามสิบเล่ม
แล้วก็ได้ศึกษาการจัดงบประมาณ
ผมคงต้องเรียนท่านประธานว่า
ผมคงไม่อาจรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
ถ้าดูวิธีการจัดสรรงบประมาณของฝ่ายบริหารในปีนี้
ด้วยเหตุผลข้อแรกนะครับท่านประธานครับ

หลายหน่วยงานหลายกระทรวงยังคงจัดงบประมาณ
ไม่เป็นไปตามวินัยการเงินการคลัง
มันส่อให้เกิดความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณ
ประเด็นที่สองก็คือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายที่สำนักงบประมาณกำหนด
ประเด็นที่สามเหตุผลก็คือว่า
เห็นแล้วนี่นะครับการจัดงบประมาณ
เมื่อนำมาใช้จ่ายงบประมาณจริง
ฟังนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภาแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยนะครับ

ผมเห็นว่าไม่เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภาแห่งนี้
ท้ายที่สุดนะครับสำคัญที่สุดการจัดงบประมาณของรัฐบาลปี สองพันห้า
ไม่ตรงตามความต้องการหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องที่ประสบอยู่ ใน ในปัจจุบันนี้นะครับ
ท่านประธานครับก่อนที่จะไปถึงแผนบูรณาการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับ
ผมสะท้อนให้เห็นความต่อเนื่องของการจัดงบประมาณของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
เหตุผลที่ต้องใช้คำว่าต่อเนื่องเพราะปีที่แล้ว ผมได้ตั้งข้อสังเกตการจำแนกจัดงบประมาณประเภทของงบประมาณของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในผิดประเภท
ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าปีนี้ปีหกหก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้รับงบประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาท
แต่ปรากฏว่า ไปจัดสรรอยู่ในงบรายจ่ายอื่นๆ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ยังไงครับงบบุคลากรมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ที่มีการเสนอเข้ามาสู่สภาแห่งนี้ ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่ทำให้ผมไม่อาจไว้เนื้อเชื่อใจการใช้งบประมาณโดยเฉพาะของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเพราะว่าปีที่แล้วกรรมาธิการก็ได้มีการท้วงติงนะครับว่า
ทั้งหมด หกพันสองร้อยห้าสิบ กว่าล้าน
ลดลงเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์
ที่ลดลงเพราะเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
งบรายจ่ายประจำอย่างเดียวนะครับ สามพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน
งบรายจ่ายลงทุน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้าน
ท่านประธานครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่า
หน่วยงานที่ได้รับงบประมาณมากที่สุดนะครับ
กอรมนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้าน
ทีนี้ถ้าดูการจัดสรรงบประมาณแผนบูรณาการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าไปเน้นในเรื่องของความมั่นคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
สามปีที่แล้วเป็นยังไงก็ยังเน้นในเรื่องของการลดเหตุความรุนแรง
แต่แผนพัฒนาแนวในทางที่สองปรากฏว่าไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจน
ของพี่น้องในพื้นที่ได้เลยท่านประธานครับ
พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี นราธิวาส ความยากจนก็ยังคงอยู่
มีรายงาน นะครับของทาง พี บี โอ นะครับปรากฏว่าได้มีการสำรวจแล้ว
พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความยากจนทั้งปัตตานีและก็นราธิวาส
มีรายได้ต่อหัวลดลง ทั้งๆที่มีงบบูรณาการและงบปกติลงในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
สิ่งต่างเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล
ไม่ตรงตามความต้องการหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เลย

ผมมานั่งดูแผนบูรณาการการจัดสรรงบประมาณแล้วนี่นะครับ
ของกรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
มีงบประมาณที่ผมไม่ไว้วางใจในการจัดสรรงบประมาณก็คือ
เป็นงบผูกพันตั้งแต่ปีหกหกถึงปีเจ็ดศูนย์ สองร้อย ห้าร้อย สิบล้านบาท

กล้องวงจรปิด ผมดูย้อนหลังแล้วนี่นะครับ
ปรากฏว่ามีการจัดซื้อกล้องวงจรปิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นต้นมา
งบประมาณสิ้นงบประมาณไปแล้วนี่นะครับ
สองพัน กว่าล้าน ปัจจุบันนี้มีกล้องวงจรปิด อยู่ในพื้นที่ หกพันหกร้อยหกสิบห้า ตัว
แต่ที่ทราบกันดีนะครับว่า
จุดประสงค์ของการตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อต้องการลดความรุนแรง

เหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตากใบ
ปรากฏว่ามีข่าวนะครับว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งใช้งานไม่ได้ตามภาพถ่าย
แล้วก็มีการถอดออกก่อนเกิดเหตุหลายวัน
อย่างนี้นะครับผมเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณในเรื่องของการตั้งกล้องวงจรปิดนี้นะครับ
จะต้องมีการทบทวนการจัดประเภท เพราะว่าไปจัดอยู่ในหมวดประเภทของงบรายจ่ายอื่นๆ
เวลามีน้อยนะครับขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ประเด็นที่สองของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับ
ที่ผมไม่อาจรับรับหลักการได้ด้วยเหตุผลที่ว่าโครงการนะครับ
การจัดสรรงบประมาณในส่วนของงบรายจ่ายอื่นในการก่อสร้างเขื่อน
ป้องกันตลิ่งแม่น้ำกอลกโผล่มาอีกแล้วครับ
ของปีนี้ปีที่แล้วปีหกห้าก็มีมาแล้ว
แต่ว่ายังอยู่ในประเภทของงบรายจ่ายอื่นไม่ใช่งบของค่าวัสดุหรือก่อสร้าง
แต่ปีนี้นะครับเป็นงบผูกพันถึงปีหกเจ็ด
ตรงนี้ผมไม่ทราบว่ามันซ้ำซ้อนกันยังไงกับ การก่อสร้างตลิ่ง
ซึ่งผมดูแล้วนี่นะครับก็มีการก่อสร้างตลิ่งแถวกอลก
รวมทั้งหมดที่มีการก่อสร้างตลิ่งในแผนพัฒนาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ประมาณห้าสิบกว่าที่กว่าห้าสิบกว่าแห่ง ท่านประธานครับ
การแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องมองถึงการแก้ปัญหา
สันติภาพเชิงลบและก็เชิงบวกสันติภาพเชิงลบก็คือการลด
เหลื่อมล้ำและก็ให้ความเป็นธรรมทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสังคม
ให้กับพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับ
ของกรมนกรในการรักษาความมั่นคงภายในนี่นะครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมไม่อาจรับหลักการได้
เพราะว่าการจัดงบประมาณที่ทุ่มในเรื่องของการลดเหตุความรุนแรง
ในเรื่องของงบประมาณงานการข่าวขอสไลด์แผ่นที่ห้าครับ

ปรากฏว่ามีงบประมาณงานด้านการข่าว ทั้งหมดนะครับหกหน่วยงาน
ทั้งกรมนกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงมหาดไทย
กรมสอบสวนคดีพิเศษสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

โครงการเพิ่มประสิทธิภาพข่าวกรอง เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้าน เอ่อ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทเศษ
เป็นโครงการงานด้านข่าวกองทั้งหมด
หน่วยงานที่ได้รับงบประมาณงานข่าวกรองทั้งหมดมากที่สุดก็คือกอรมน ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท

เห็นงบประมาณทั้งกล้องวงจรปิดเห็นงบประมาณงานข่าวกรองแล้วนี่นะครับ
เสียดายเงินงบประมาณ
แนวทางการพัฒนาพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
น่าจะเจียดเงินเหล่านี้
ไปแก้ปัญหาของพี่น้อง
ให้ตรงตามความต้องการของเขาที่เดือดร้อนในวันนี้
ถามเขาว่าตอนนี้เขาต้องการอะไร
ขออนุญาตใช้เวลาของพักสองสามนาทีครับท่านประธานครับ

พี่น้องในพื้นที่ตอนนี้นะครับ
ตกงาน รายได้เกษตร ของเกษตรกรตกต่ำ
พี่น้องเยาวชนไปทำงานต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
รายได้ครัวเรือนตกต่ำ
สิ่งต่างเหล่านี้ถ้าถามเขาว่า
เขาต้องการให้ทางฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐนี่นะครับ

หรือ จัดงบประมาณในเรื่องงานด้านการข่าวหลายร้อยล้านอย่างนี้หรือไม่

หากถามพี่น้องจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ
ผมเชื่อว่าคำตอบของเขาตรงกันข้าม
ปีที่ผ่านมาผมมองว่า
ฝ่ายบริหารเองนะครับที่ไปแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่
ท่านอาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจผมไม่ทราบ

แก่นแท้จริงของความต้องการของพี่น้องในพื้นที่
ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าเห็นงบประมาณข่าวกรองแล้วนี่นะครับ

เหตุการณ์ตากใบ สะท้อนให้เห็นหลายๆอย่างของงานข่าวกรองว่าเป็นอย่างไร
เหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
งานข่าวกองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด
ที่สำคัญ การรายงานข่าวผมไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรี จะรับฟังหน่วยงานข่าวกรองของหน่วยงานไหน
ผมดูแล้วนี่งานข่าวกรองมี หกถึงเจ็ด หน่วยงาน
แต่ที่เศร้าที่สุด การจัดงาน ส่งเสริมอัตลักษณ์การแต่งกายชุดมลายูที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพัน
เป็นการตื่นตัวของโปรโมดอ
เพื่อต้องการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม
มีการรวมกลุ่มรวมตัวกันหลายหมื่นคน
ผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเช้าที่บ้านตะโละมาเนาะหรือว่าสาวอ
ตอนบ่ายมีการรวมตัวกันที่หาดวาสุกรีสายบุรี
เปอร์มูดอร์เขาต้องการที่จะฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม
และก็เป็นไปตามรัฐมนูลมาตรา ห้าสิบเจ็ด
จริงเป็นหน้าที่ของรัฐด้วย
ที่ต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรม

และก็ต้องจัดพื้นที่ให้กับคนเหล่านี้ด้วย

แต่ปรากฏว่า หลังจากจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับ
ก็มีข่าวที่ไม่ค่อย รื่นหูนัก
กลายเป็นความหวาดระแวงต่างๆนานา

ถึงขนาดมองว่าคนเหล่านี้ก็คือคนรุ่นใหม่ที่ต้องการแบ่งแยกดินแดน
งานข่าวไปรายงานยังไงผมไม่ทราบ
ไปแปลคำสัตว์ปฏิญาณผิดเพี้ยนไปจาก
ที่เขาให้การสัตว์ปฏิญาณที่แท้จริงสี่ข้อ
เขาเพียงต้องการรักษาอัตลักษณ์ความเป็นมาลายู
เขาต้องการเพียงรักษาขนบประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องมาลายูในพื้นที่

ต้องการเรียกร้องความยุติธรรม
ต้องการ สิทธิเรื่องสิทธิมนุษยชนให้กับคนในพื้นที่
แต่ปรากฏมีการหวาดระแวง

แล้วก็รายงานข่าวในลักษณะเป็นการใส่ไข่
มีคำถามมากมายในพื้นที่ว่า
ทำไมเวลาพี่น้องมาลายูจัดทำกิจกรรมอะไรแล้วนี่นะครับ
งบประมาณก็สิ้นไปเยอะ
หลายแสนล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นกว่าล้านในรอบสิบแปดปี

นี่เฉพาะปีเดียวที่ผมสะท้อนให้เห็นปีหกหก
ที่จัดตั้งขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าล้าน

แต่ตราบใดที่งานข่าวยังคงมีอคติ
ผมว่าต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพแนวคิดความคิด
ของหน่วยข่าวกรองทุกหน่วยงาน
เลิศหวาดระแวง โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่
สิ่งต่างที่เขาสัตว์ปฏิญาณ

แต่นั่นคือการสดุดีพระผู้เป็นเจ้า
ท่านต้องเข้าถึงนะครับ
สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าถึงจิตใจ
แก่นแท้ของความเป็นชาติภัณฑ์มาลายู
อย่าจัดงบประมาณ มองด้านเดียวต้องมองความทุกข์ร้อนของพี่น้องในพื้นที่จริงๆ
แล้วท่านจะแก้ปัญหาสันติภาพที่มีอยู่ในวันนี้
สันติภาพเชิงลบและก็สันติภาพเชิงบวกควบคู่กันไป
สันติภาพจึงจะเกิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ข้อขัดแย้งต่างที่เกิดขึ้น
รัฐบาลกำลังพูดคุยบนโต๊ะเจรจาแต่เห็นการจัดสรรงบประมาณแล้วนี่นะครับ
น้อยมากเพียงเก้าล้านกว่าบาท
ท่านอาจจะบอกว่ามีเงินรับมีงบราชการรับ
แต่การพูดคุยเพื่อสันติภาพต้องเป็นเรื่องที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
ปีที่แล้ว หกห้า ผมจำได้ว่า งบ เจรจาเพื่อสันติภาพ หก หกล้านกว่าบาท
มาปีนี้เก้าล้านกว่าเพิ่มขึ้นเพียงสามล้านกว่า
ยังไม่มองเห็นการบูรณาการการทำความเข้าใจกับคนทั้งประเทศ
ถึงการเจรจาพูดคุยในเรื่องของสันติภาพ
ความเป็นธรรมความหวัดระแวงความอคติของการรายงานข่าว

ผมอยากให้มีการทบทวน
อย่าให้เกิดความรู้สึกเหล่านี้ตกทอดมาถึงรุ่นต่อรุ่น
ท่านไม่ต้องเสียงบประมาณอะไรเลยนะครับว่าเขาต้องการอะไร
ข้อที่เขาได้สัตว์ปฏิญาณในวันนั้นก็คือความต้องการที่ไม่มีเรื่องใดเลย
กระทบต่อภัยต่อความมั่นคงไม่มีเรื่องใดเลยที่จะไปขัดหรือแย้งต่อรัฐมนูล
หวังว่า ในชั้นกรรมาธิการนะครับการจัดสรรงบประมาณ
คงจะมีการ เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสอบถามให้จัดประเภทให้ถูกต้องเพื่อความโปร่งใส
โดยเฉพาะแผนบูรณาการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แผนพัฒนาเลิกสักทีแล้วครับ
ตลิ่งสร้างถนน มาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคม
ปากท้องของพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ดีกินดี
และเลิกทำพินัยกรรมความไม่เป็นธรรมให้กับคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้